สถานการณ์ลักลอบตัดไม้ชิงชันในปัจจุบันยิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้นนะครับ
เนื่องจากว่าเนื้อไม้ไปมีลักษณะคล้ายกับไม้พยูง
ซึ่งปัจจุบันก็มีแนวโน้มลดจำนวนลงและเจ้าหน้าที่ก็เข้มงวดมากขึ้นครับ
วันนี้เราจะไปดูความเหมือนแล้วก็ความแตกต่างของไม้ทั้งสองชนิดกันนะครับ
เราจะไปเริ่มที่ไม้พยุงกันก่อน
พยุงนั้นเป็นไม้ขนาดกลางถึงขนาดใหญ่
มีความสูงอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า เมตร
มีเปลือกสีเทาเรียบลอกเป็นแผ่นบาง
โดยในประเทศไทยก็จะพบพยูงได้ตามป่าเบนจพันธุ์ชื้น
แล้วก็ป่าดิบแร้งทั่วไปทางภาคตะวันออกแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
อยู่ในพื้นที่สูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย เมตรนะครับ
ส่วนไม้ชิงชันก็จัดเป็นไม้ขนาดกลางถึงขนาดใหญ่
ความสูงก็ ยี่สิบห้า เมตรเช่นเดียวกันครับ
เปลือกนั้นมีลักษณะหนาสีน้ำตาลเทา
กระเทาะล่อนเป็นแผ่นหรือว่าแผ่นขนาดเล็ก
เนื้อไม้ก็มีสีน้ำตาลอ่อนอมเหลือง
โดยการกระจายพันธุ์ตามธรรมชาติก็จะอยู่ในประเทศไทยแทบจะทุกภาคนะครับ
ยกเว้นที่ภาคใต้ซึ่งก็จะกระจายทั่วไป
ในป่าเบนจพันธุ์ที่มีสภาพแห้งแรง
มักจะพบอยู่ร่วมกับไม้สักแล้วก็ไม้ไผ่บ่อยครั้ง
พบในป่าเต็งรังที่เป็นดินลูกรังนะครับ
เมื่อเราตัดต้นไม้ทั้งสองชนิดที่มีอายุมากตามแนวขวาง
เราจะเห็นเนื้อไม้ที่มีสีเข้มนะครับ อยู่บริเวณตรงกลางของลำต้น

ส่วนกระพีจะเป็นเนื้อไม้ที่มีสีจางอยู่บริเวณด้านนอก
แล้วก็ยังคงทำหน้าที่ในการลำเลียงน้ำและอาหาร
ซึ่งสีของแก่นไม้แล้วก็กระพีก็จะมีความแตกต่างกันออกไป

แก่นไม้นั้นจะมีสีแดงเข้มส้มหรือว่าน้ำตาลอ่อน
กระพีก็จะมีสีเหลืองอ่อนครับ
ส่วนไม้ชิงชันแก่นไม้จะมีสีแดงเข้มถึงค่อนข้างดำนะครับ
กระพีก็จะมีสีขาวอมเหลือง
ซึ่งก็จะเห็นได้นะครับว่าสีเนื้อไม้ของพยุงและไม้ชิงชัน
จะมีความใกล้เคียงกันหากมองด้วยตาเปล่า
แต่ว่าจะมีบางจุดนะครับที่แตกต่างกัน
เนื่องจากความผันแปรทางพันธุกรรมและก็สภาพแวดล้อม
เช่นชนิดของป่าดิน หิน และปริมาณน้ำฝนเป็นต้นนะครับ
สำหรับราคาไม้พยูงในกรณีที่นายทุนเข้ามารับในพื้นที่ป่า
โดยแปรรูปแล้วขนาดยาว หนึ่งถึงสอง เมตร

ยกเท่ากับปริมาตรไม้ สามร้อยยี่สิบ นิ้ว
หรือว่าเท่ากับการนำไม้มาบรรจุในถัง สองร้อย ลิตร หนึ่งถัง
ก็จะมีราคา สามหมื่นถึงสี่หมื่น บาท
แต่ถ้าส่งออกไปยังประเทศจีนนะครับ
จะมีราคาสูงถึง สองแสน ถึง สามแสน บาท
ส่วนไม้ชิงชันจะมีราคาน้อยกว่าไม้พยูงครับ
ในกรณีเดียวกัน ราคาก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่น บาท
แต่ว่าถ้าส่งออกไปประเทศจีนก็จะมีราคาสูงขึ้นมาถึง หนึ่งแสน ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทครับ
ซึ่งตลอดทั้งสัปดาห์นี้นะครับ
เราก็จะติดตามเกี่ยวกับเรื่องขบวนการค้าไม้ชิงชัน
ในไทยรัฐเจาะประเด็นทั้งสัปดาห์ครับ